คือถ้านับวันในวันนี้สามสิบเอ็ดวันนะฮะ ถ้าบนเขาเนี่ยสิบห้าวัน ใช่ค่ะพี่อุ๋ย

คือเมื่อวานเนี่ยมีข่าวว่าเสียแป้งเนี่ยติดต่อขอมอบตัวนะฮะ
วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันเองเลยนะฮะ
คือมีญาติของเสียแป้งเนี่ยติดต่อมาบอกเสียแป้งจะขอมอบตัว

ใช่ค่ะแต่ผบตรบอกว่าไม่รับเงื่อนไขนี้ค่ะ
คือนี่เป็นนักโทษชายที่หลบหนีคดีหนีคุกหนีจากโรงพยาบาลอยู่
เงื่อนไขกับตำรวจเนี่ยสองเงื่อนไขด้วยกัน
คือหนึ่งถ้าเกิดเขามอบตัว ต้องไม่วิสามัน
ค่ะ ซึ่งพบตรบอกว่านโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย

อยากจะจับเป็นอยู่แล้วค่ะจะได้ขยายผลเพิ่มเติมไปในเรื่องของผู้มีอิทธิพลด้วย
ความจริงเรื่องนี้พบตรพูดตั้งแต่วันแรกด้วยซ้ำ ใช่ค่ะ
แต่เงื่อนไขที่สองนี่แหละคือทางเสียแป้งเนี่ยเขาประสานมาว่า
ถ้าเกิดมอบตัวต้องไม่ดำเนินคดีกับคนที่ช่วยเหลือพาเขาหลบหนี
อันนี้มันเป็นไปไม่ได้อะในเงื่อนไขของกฎหมายอะนะ คือผบตรบิ๊กต่อบอกไม่มีทาง ค่ะ
คุณเป็นนักโทษคุณเป็นผู้ต้องหาคุณหลบหนีอยู่คุณจะมายื่นเงื่อนไขอะไรตรงนี้
ถ้าจะมอบตัวก็มอบตัวนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องรอดูต่อไปนะว่าว่าจะยังไงต่อ
แต่ที่สำคัญก็คือว่าอย่างนี้ฮะวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้บอกว่า
ที่เสียแป้งยังหนีได้อยู่ทุกวันนี้เลยนะในแป้งเนี่ยนะยังหนีได้อยู่เนี่ยรอดการจับกลุ่มเนี่ย
ก็เพราะว่า มีตำรวจในพื้นที่เป็นหนอนบ่อนไส้ เออเหมือนกับว่า แม่รู้หมดว่าจะใช้แผนไหนไปทางไหนอะไรยังไง ถึงรอดอยู่ได้ตอนนี้รู้ตัว
เป็นหนอนบ่อนไส้ เรื่องนี้นะฮะเราก็ถามไปยังท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับ ซึ่งท่านเป็นหัว
หน้าชุดคดีการไล่ล่าจับกลุ่มตัวของนายเสียแป้งนาโนตเนี่ยนะฮะนายชวลิตทองด้วง
นักโทษชายวัยสามสิบเจ็ดปีเนี่ยนะครับนี่ฮะท่านพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์นะฮะ
เมื่อวานท่านก็ออกมายืนยันว่ามีการติดต่อมายังผบตรจริงในการจะขอมอบตัว
วันนี้พบตรก็ยืนยันอีกแต่เรื่องยังจับไม่ได้แล้วมีหนอนบ่อนไส้เนี่ย
พลตำรวจโทอิทธิพลบอกว่าณขณะนี้ ยังเชื่อว่าเสียแป้งเนี่ย
กบดันในพื้นที่เขาบรรทัศน์นะ แล้วก็รู้ว่ามีตำรวจในพื้นที่เป็นนอนบ่อนไส้
รู้แล้วว่ามีใครบ้างแต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด
เขาเขาเขาเป็นคนอันตรายจริงๆนะครับ
ขอมอบตัวแต่มีสองเงื่อนไข ค่ะ

ต้องไม่ไปดำเนินคดีกับคนที่ช่วยเหลือพาเขาหลบหนี
ดังนั้นหมายความ ว่า มีคน ช่วยเหลือ พาเสีย แป้ง หลบหนีแน่ๆไงคะแต่เรา ไม่เคย มองว่าเราจะทำ ไงเอาดึง หน่วยงาน
มันก็เลยเป็นเงื่อนไขขึ้นมาว่าไม่ดำเนินคดีกับพวกเขาเหล่านี้ได้ไหม
แต่คนที่ช่วยเป็นใครบ้างอย่างไร
มันก็ต้องเอาผิดเพราะว่าผบตรและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน
เขาก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าอย่าช่วยอย่าช่วยนะ

ส่วนในเรื่องที่ว่ามีการตั้งข้อสังเกตกัน
โอ้โหงบประมาณในการไล่ล่าตัวเสียแป้ง

รวมแล้วเนี่ยใช้ไปร่วมสิบล้านบาทแล้วมั้ง

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า

ไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะฮะ

ทีนี้ค่ะเรื่องของการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ในการไล่ล่าเสียแป้งในป่าบนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยนะคะ
ก่อนหน้านี้เราก็นำเสนอไปหลากหลายทิศทาง

ไม่แล้วนะคะเพิ่มกำลังนะคะ

ปรับเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่นะคะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสตูน

คุมเข้มเพิ่มอีกสามจุด
อำเภอรอยต่อเทือกเขาบรรทัศน์

ยังไม่หนีออกนอกประเทศนะคะ

ตั้งด่านตรวจค้นที่จุดตรวจด่านคีรีวง
บ้านราวปลาตำบลทุ่งว่าอำเภอทุ่งว่า
และตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนัง
รวมถึงเส้นทางไปถ้ำภูผาเพชร
ส่วนที่กำลังกับฝ่ายปกครองสกัดจับเสียแป้งเนี่ย
กำลังเจ้าหน้าที่มีพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ชุดปฏิบัติการยังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งนะคะ ครับ
ออกลาดตระเวนสกัดตามเส้นทางที่เข้าออกบริเวณเทือกเขาบรรทัศน์ทั้งต
เขาเชิงเขาล้อมเขาเลยอะค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นรอยต่อสามจังหวัด
พลตำรวจรีจารุษสรุตยาพรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสตูล
บอกว่าทางฝั่งของสตูนเนี่ยค่ะยังตรึงกำลังเต็มที่
ไม่ได้ลดเจ้าหน้าที่เลยนะคะไม่ได้มีการปรับลดเลยค่ะ
เสริมซะด้วยซ้ำนะคะเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ซะด้วยซ้ำ
พื้นที่ที่เพิ่มเจ้าหน้าที่ไปอะค่ะก็คือตำบลเขาขาวอำเภอละงู
ตรงนี้จะติดกับอำเภอทุ่งว่า อำเภอควนกาหลง
จะอยู่ติดกับอำเภอมะนัง รวมถึงอำเภอท่าแพ
ตรงนี้มันเป็นเส้นทางผ่านนะคะจะเชื่อมต่อกับอำเภอละงู
และอำเภอควนกาหลงอันนี้เป็นเส้นทางรอง
แต่ก็เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ไป ส่วนการเดินบนเขาค่ะ
ปรับแผนนิดหน่อยแต่ยังคงเดินลาดตระเวนตามปกติ
รอบรอบเชิงเขาด้านล่างก็ยังมีเจ้าหน้าที่แล้วก็มีการเสริมทีมเข้าไปอีก
เพื่อปิดรอยต่อโดยเฉพาะช่องทางธรรมชาติที่มีทางลงสู่ตีนเขาค่อนข้างเยอะนะคะรวมถึงเป็นเส้นทางของชาวบ้านที่ไปหาของป่าด้วยจุดตรงนี้ก็จะเสริมกำลังเจ้าหน้าที่ไปอีก เส้นทางน้ำค่ะ
เส้นทางทะเลตำรวจภูทรได้ประสานงานกับตำรวจน้ำ
และศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลอยู่ตลอดเวลานะคะ
ประเทศเพื่อนบ้าน คือเจ้าหน้าที่บอกว่ามันก็เป็นไปได้แหละ แต่ความเห็นส่วนตัวนะ ถ้าตั้งข้อสังเกตว่าอะหนีเข้าประเทศมาเลเซีย มาเลเซีย
เจ้าหน้าที่เขาเข้มงวดมากนะ แล้วถ้าหนีไปประเทศเพื่อนบ้าน
อย่างมาเลเซียเสียแป้งมีพักพวกเหรอมีสมุนเหรอมีลูกน้องที่
คอยช่วยเหรอมันไม่มีคดีร้ายแรงแบบนี้หลบหนีขนาดนี้แล้ว
ถ้าไม่มีคนช่วยไปอยู่ประเทศอื่นเนี่ยมันยากมากมันเป็น
เรื่องที่ยากมากถ้าหนีไปที่มาเลเซียแล้วจะรอด ถ้ายังอยู่
ในไทยพักพวกเขายังมีไงยังพอคอยช่วยเหลือได้ยัง
หลบหนีได้ง่ายกว่าดังนั้นความคิดเห็นส่วนตัวมองว่าน่า

ป้องกันไม่ให้คนร้ายหนีลงมาในพื้นที่สตูลเนี่ยตรง
นังทุ่งว่าก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ปรับ
มีท่าแพมีกาหลงที่เป็นแนวที่สองผมว่าความเป็นไปได้

เพราะในมาเลเซียเนี่ยเขาไม่ได้มีเครือข่าย

คดียาเสพติดคดีอาวุธปืนเนี่ยเป็นเป็นโทษร้ายแรงในประเทศมาเลเซีย

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าบอกว่า
ในส่วนของด้านบนเทือกเขาบรรทัศน์นะคะ
มีการปรับลดเจ้าหน้าที่บางส่วนนะคะก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ชุดเล็ก
เหลือชุดกำลังในพื้นที่ภาคเก้าเท่านั้นนะคะ
ส่วนการตั้งด่านยังตั้งด่านอยู่ค่ะ
กระแสข่าวเข้ามอบตัวในพื้นที่ตำรวจภูทรภาคเก้า
ยังไม่ได้มีข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องนี้นะคะ
อย่างที่พี่อุ๋ยรายงานไปเรื่องที่ติดต่อขอมอบตัว
คือมีชาวบ้านมีชุมชนในพื้นที่รอบเขาบรรทัศน์นะคะ
ยืนยันกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาช่วยเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่แน่นอน
ถ้าหากว่าเสียแป้งยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่
และชาวบ้านพบเห็นชาวบ้านรับปากกับเจ้าหน้าที่เลยว่า
จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่นะคะ